เศร้านะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
น้องไก่เด็กชายวัยเจ็ดขวบ

เอาจริงวันแรกเนี่ยคนในครอบครัวก็คิดแล้วแหละว่า

แต่ตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนล่าสุดเนี่ย
เจอน้องแล้วนะคะเป็นศพอยู่คลองท้ายหมู่บ้าน

ทีนี้หลายคนตั้งคำถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
น้องพลาดตกน้ำแล้วจมน้ำเสียชีวิตเองหรือเปล่า
หรือมีใครมาทำอะไรน้องหรือเปล่า
เพราะว่าน้องไก่เองเนี่ยฟังจากข้อมูลของคุณปู่ที่อยู่ด้วยกัน
หรือว่าชาวบ้านเขาก็บอกว่าคือน้องก็เคยมีไปขโมยของกินชาวบ้านบ้าง
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีน้ำหนักมากพอจนถึงทำให้มันเกิดเหตุร้ายแบบนี้ไหมนะคะ
และอีกหนึ่งประเด็นก็คือคุณปู่ที่อยู่กับน้องเขาอยู่กันสองคนไงคะ
แล้ววันที่เจ้าหน้าที่ไปตามหาน้องคือปู่เมามาก
เมากางเกงหลุดกางเกงร่วงแต่ปู่ก็ยืนยันว่าปู่ไม่ได้ละเลยนะ
คือตั้งแต่น้องหายก็ออกตามหาที่เมาเนี่ยเมาเพราะว่าเศร้า
คิดว่าน่าจะเกิดเรื่องร้ายกับน้องก็เลยกินเหล้าอะไรแบบเนี้ย
น้องไก่นะคะชื่อจริงคือเด็กชายกิตตะพงศ์อายุเจ็ดขวบ
หายไปตั้งแต่สายวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนค่ะ
อันนี้คือคุณปู่ที่บอกว่าจังหวะที่ไปเจอว่าน้องหายตัวไปคุณปู่คือ
ยืนไม่อยู่กางเกงหลุดกางเกงร่วงแบบนี้ค่ะ
คือตามข้อมูลคือคุณปู่เมาตลอดเมาบ่อยแล้วก็แบบอืมเนี่ยนะคะ
น้องไก่ก็จะอยู่กับคุณปู่คุณปู่ชื่อปู่ประยูนนะคะ
ก็อยู่กับคุณปู่ด้วยกันสองคนที่บ้าน
ปู่เนี่ยเป็นคนไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าน้องไก่หายตัวไปช่วงเย็นวันที่สามสิบเมษายน
ซึ่งญาติญาติก็โอ้โหพอเห็นข่าวบอกโอ้โหปู่
ปู่เมาขนาดเนี้ยหลานหายไปตั้งแต่ยี่สิบเก้าอะ

ปู่บอกปู่ตามหาแล้วจริงแต่ว่าไม่เจอ
ปู่เสียใจที่หาน้องไม่เจอปู่ก็เลยเมา

น้องเสียชีวิตเองไหมหรือมันเกิดอะไรขึ้นกับน้อง
ทีนี้เมื่อวานค่ะไทยรัฐนิวโชว์เราเล่าไปใช่ไหม
ว่ามีร่างทรงเจ้าพ่อเสือซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคลองลานเขานับถือเนี่ย
เข้าทรงมาบอกว่าจะเจอศพน้องช่วงสิบเอ็ดโมง แล้วก็เจอศพน้องสิบเอ็ดโมงจริง
อืมเราเลยบอกว่าอะคุณระวิการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ลองไปขอให้ร่างทรงเจ้าพ่อเสือเข้าทรงอีกทีได้ไหม
ลองถามสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องไก่หรือเปล่า
น้องเกิดอะไรขึ้นน้องจมน้ำเสียชีวิตเองหรือยังไง
ก็ไป ชาวบ้านก็ช่วยกันตั้งเครื่องเส้นไหว้เลยนะคะ
มีผลไม้มงคลมีเหล้ามีบุหรี่มีดอกไม้ทูบเทียนค่ะ
นี่สี่อย่าง
พอเตรียมอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยร่างทรงก็มาทำพิธี
จังหวะหันเอาขวดเหล้ามาวางปุ๊บร่างทรงก็หยิบแก้วล่ำ
แก้วเหล้าดื่มทันทีปั๊บเลยนะคะแล้วหยิบบุหรี่มาสี่มวล
จุดแล้วสูบพร้อมกันสี่มวลเลยโอ้โหนาทีนั้นนะคะ
ชาวบ้านพอเห็นแบบนั้นปุ๊บนะกรูเข้าไปหาร่างทรงเลยนะคะ
ไปกราบไหว้ค่ะ ป้าแล้วก็ปู่ของน้องไก่ก็ไปร่วมพิธีนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะกำลังทำพิธีอยู่นี่เป็นภาพที่ถ่ายจากกล้องมือถือนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามร่างทรงเลยพอพอองค์ลงปุ๊บเนี่ยถามก่อนเลยว่า
ตกลงน้องไก่เสียชีวิตจากอะไรมีคนมาทำให้เสียชีวิตไหม
หรือมันเกิดจากอะไร ร่างทรงก็บอกไม่มีใครทำร้ายน้องไก่หรอก
น้องสนพลัดตกน้ำแล้วก็เลยจมน้ำเสียชีวิตตั้งแต่ยี่สิบเก้าเมษายนแล้ว
ร่างทรงบอกภาพที่นิมิตที่เขาเห็นคือเนี่ยน้องไก่ก็ไปเดินเล่น
เดินเล่นตามสุนัขไปสี่ตัวสุนัขมันโดดลงน้ำแล้วมันก็ไหว้ข้ามคลองไป
น้องไก่เห็นแบบนั้นน้องไก่ก็เลยกระโดดตาม
จะไหว้ตามไปบ้างแต่ว่าน้องจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
ระหว่างนั้นร่างทรงก็ได้คุยกับปู่ประยูนด้วย แล้วก็ไม่ได้คุยอย่างเดียวนะคะ
ค่ะให้เลขด้วยค่ะอืม
โดดตามหมาทีนี้มันก็คิดว่าหมาข้ามได้มันก็โดดตาม
ตอนนี้ฝนตกแรงมันพัดหน้ามันก็เลยคว่ำ
มึงต้องคิดอย่างนี้เข้าใจเปล่าเออมึงไม่ต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้
กูจะพาไปชี้จุดว่ามันตายตรงไหนน้ำมันพัดมานี่ดีมันไม่เข้าท่อเห็นไหมเมื่อวานเนี่ย
ถ้ามันเข้าท่อมึงไม่เห็นร่างมันหรอกตอนมันอยู่มึงก็ไม่ค่อยจะเท่าไร
มึงไม่ต้องมาร้องไห้ว่ามานั่นคือแม่เก่าแม่แก่มันรับไป
กูบอกได้แต่กูบอกแค่ว่าช้างกูมาตายเก้าตัวเออไม่ใช่
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมกูลืมมึงอย่าพูดมั่วสิช้างกูมาเจ็ดตัว
แต่มันกลายตายเก้าตัว เออ เออกูกลับแล้วเนาะกูกลับแล้วเนาะ
ค่ะเป็นบทสนทนาระหว่างร่างทรงกับปู่ของน้องไก่นะคะ
ร่างทรงยังบอกด้วยว่าที่น้องไก่เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าน้องทำบุญมาแค่นี้
คือเหมือนมันถึงอายุไขของเขาแล้ว
แล้วก็ยังเล่าด้วยนะคะว่าจุดที่น้องจมน้ำเนี่ยมันมีอาถรรพ์
เขาบอกว่าสมัยสงครามค่ะจุดตรงนั้นเนี่ยนะ
เคยมีนางหาบนางนึงมาตั้งรกรากอยู่แล้วก็หอบเอาลูกสาววัยเดียวกันกับน้องไก่
ใส่กระบุงมาด้วยปรากฏว่ามีพวกพม่ามาไล่ฟัน
นางหาบจนเสียชีวิตลูกก็ตกน้ำตาย ก็เลยเป็นอาถรรพ์ค่ะ
เลยว่าต้องมีตัวตายตัวแทนตั้งแต่สมัยสงครามเลยนะคะ
กระหนกวันค่ะป้าของน้องไก่ก็พูดกับทีมข่าวนะคะว่า
เชื่อว่าน้องคงลื่นแล้วก็พลัดตกน้ำเองนั่นแหละไม่น่าจะมีใครมาทำร้ายน้องหรอก
ถึงจะน้องจะมีพฤติกรรมไปขโมยของกินชาวบ้านบ้างอะ
แต่เด็กเชื่อว่าชาวบ้านไม่ทำอะไรหรอก
ทีมข่าวก็ได้คุยกับปู่ประยูนอีกครั้งนะคะปู่ก็เชื่อเหมือนกันว่า
หลานคงจะพลัดตกน้ำจมน้ำเสียชีวิตจริงจริงก็ยังเสียใจไม่หายเลยที่
เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะก็บอกว่าก็รักหลานมาก
ที่ตั้งชื่อว่าไก่เนี่ยเพราะว่าตอนที่แม่ของน้องตั้งท้องแม่ชอบกินไก่มาก
ปู่ก็เลยตั้งชื่อว่าไอ้ไก่เป็นไก่ป่า
ก็อยู่กันด้วยกันก็นอนถ้าเราตีปั๊บ
ไม่มันตั้งไอ้กาแฟ เราตั้งชื่อไอ้ไก่

มันไม่ใช่ไก่บ้านแล้วไก่ป่า
คือน้องมีความอยากได้ค่ะ
เขาขาดสิ่งที่เขาอยากได้ของเล่นอะไรอย่างนี้

ใช่ ก็เสียใจค่ะ
ไม่มีใครแกล้งค่ะมีแต่คนสงสาร คือเขาไปทางไหนมีแต่คนให้ขนมกินนะคะเขาขาดตรงนี้ คือพ่อแม่เขาก็ยากจนนะคะเนาะ เราก็ช่วยดูได้ห่างๆเพราะเราก็มีงานจะต้องทำ คือมาเราเห็นตัวเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยอาบน้ำเราก็อาบให้ ดูแลเสื้อผ้าใหม่ๆเราก็ให้ไป ไม่ได้ติดใจค่ะ
ไม่มีค่ะเขาเป็นคนชอบเดินแบบนี้ เขาไม่มีเพื่อน เขาเหมือนแบบ hyper อะเขาไปเรื่อยๆของเขาอะเขาเขาจะอยู่เหมือนเด็ก ธรรมดาอะไรเงี้ยเขาอยู่ไม่ได้
คุณผู้ชมคะคือขออนุญาตให้ข้อมูลในอีกแง่มุมหนึ่งไม่ได้จะไปให้ข้อมูลในแง่ลบเกี่ยวกับตัวน้องไก่ซึ่งเป็นเด็กอายุเพิ่งเจ็ดขวบแล้วก็เสียชีวิตไปนะคะ
แต่เราพยายามจะหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องวันนั้น
ทำไมน้องเดินออกไปจากบ้านและตกน้ำจนเสียชีวิต

วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนก่อนที่น้องหายไปอะนะ
คือน้องหายออกไปจากบ้านช่วงสาย ยี่สิบเก้า เมษายน

สิบเจ็ด บังเอิญไปเจอน้องไก่

ตอนนั้นน้องไก่วิ่งหนี
ก็เลยเห็นว่าเอ๊ะน้องไก่หิวหรือเปล่า

ว่าพี่ชายเขาเจอน้องไก่

ปรากฏว่าประตูมุ้งลวดในครัว

ปลากระป๋องถูกแกะกิน
น้ำขวดถูกเปิดกิน

แอบเข้ามาแอบกรีดมุ้งลวด

ปู่ก็เลยไปถามหลาน

ว่าน้องไปขโมยของกินจริง

แต่ก็อยากจะให้ปู่ดูแลพฤติกรรมของน้องไก่

แล้วก็อาจจะด้วยความที่น้องไก่เขาก็

แยกกันพ่อไปอยู่กับพี่กับภรรยาใหม่

เขาเข้าใจน้องไก่ว่าอาจจะมีพฤติกรรมอะไรแบบนี้บ้าง
แต่พอมารู้ข่าวว่าน้องไก่จมน้ำตาย
ทุกคนคือเสียใจมากนะคะ
ไปข้อมูลไปให้พ่อดูให้ดูแลเด็กใช่ดีคือไม่เอาตังค์อะน่าสงสาร
จริงก็ไม่ได้ก็คิดว่าเขาเป็นเด็ก แบบมัน ไม่รู้ว่าเออแบบเขาพ่อแม่ดูแลยังไงความจริงเด็กหกขวบเจ็ดขวบควรจะต้องอยู่บ้านเลย

เพื่อให้สิ้นสงสัยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น

ทีมข่าวก็เลยลองเดินตาม
เส้นทางที่คาดว่าน้องไก่จะเดินไป
คาดว่าน้องไก่จะเดินเล่น

มีไร่มันล้อมรอบบ้านเลยอะค่ะ

ทางแรกเนี่ยจะเป็นทางหลัก

ตอนแรกพี่ชายของน้องไก่บอกว่าน้องไก่
ชอบไปนั่งเล่นที่บ้านร้างตรงนี้
จากบ้านร้างมันก็มีทางเดิน
จนถึงคลองที่พบศพได้เหมือนกัน

เดินไปในเส้นทางไหนนะคะ

แล้วมันก็ไม่รู้ว่าบังเอิญหรืออะไร
ตรงกับที่ร่างทรงบอกเลยนะคะ

สีดำสีดำดำน้ำตาลนะคะ

ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยไม่เจอ

แต่จากข้อมูลก็คือน้องเนี่ย

นายสายชนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพาคุณระวีการ

พร้อมกับพ่อของน้องไก่ด้วยนะคะ

ไปจนถึงจุดที่พบศพประมาณสองกิโล

ก็แยกจากทางหลักที่เชื่อมกับบ้าน

น้องไก่น่าจะเดินจากบ้านมาตรงนี้

ข้ามถ่อนไม้แล้วพลัดตกน้ำ

น้องไก่ก็เคยไปคาดว่าก็คือ
เดินตามเส้นทางที่คุ้นเคยนะคะ

แต่ว่าตรงนี้มันเป็นต้นน้ำคุณผู้ชม

แล้วคว่ำหน้าแล้วจมน้ำ
หลังจากนั้นร่างของน้องก็ลอยไป
จนถึงจุดที่พบศพนะคะ

เชื่อว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะ

พ่อไม่ได้มาตามหาตรงนี้

มาตรงนี้เลยไม่ได้มาหาตรงนี้

ตั้งแต่ช่วงสาย ยี่สิบเก้า เมษายน

ก็เลยไม่รู้ว่าน้องอยู่ไหนนะคะ
น้องเขาเคยจับอึ่งอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ผมไม่รู้ว่าน้องเขามานี่ไงวันนั้น

เป็นเด็กทั่วไป

ปู่เขาพามาแล้วก็จะมานอนกับบ้านเพื่อน
ปู่เขาอยู่ข้างหน้าถนนฝั่งนู้นนะครับ

น้องไม่น่าจะจมน้ำเองได้ครับ แต่คน
แต่แล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะพิสูจน์อย่างอื่น

เป็นตามที่ว่าเขาสันนิษฐานเอา
ตั้งแต่น้องไก่โอ้โหเพิ่งเดือนเดียวได้มั้ง

แม่อยากมารับน้องไก่ไปเลี้ยงนะ
แต่ปู่ประยูนเนี่ยเขารักน้องไก่มาก
ผูกพันกับน้องไก่มาก

แม่ก็เลยให้น้องไก่อยู่กับปู่ประยูน

ปู่แท้คือพี่ชายของปู่ประยูนอีกที ค่ะ

ชอบไปเล่นน้ำหาปูหาปลา

แม่ไม่ได้คิดว่าน้องไก่จะเสียชีวิต

เจอยังไงก็ได้จะเป็นหรือตายก็ได้ขอให้เจอ

ข่าวร้ายว่าเจอแต่น้องไก่เสียชีวิต

ไก่ถึงเสียชีวิตทำไมน้องไก่ถึงจมน้ำตาย
แต่พอแพทย์ชนสูตรว่าไม่มีบาดแผลอะไร
แม่บอกว่าคือแม่ก็หายสงสัยก็เชื่อว่าน้องไก่ลูกชายคงทำบุญมาแค่นี้จริง
แม่ไปร่วมงานศพแล้วก็บอกว่า อยากจะบอกลูกว่าแม่มาหาแล้วนะ
คือก่อนหน้านี้นะคะประมาณสักสองอาทิตย์
แม่บอกว่าแม่ฝันเหมือนเป็นลางว่าน้องไก่หายออกจากบ้าน
ส่วนกาฟิลลูกชายคนโต ฝันว่าจมน้ำ
มาเกิดเหตุแต่มันกลับกันกลายเป็นว่าน้องไก่จมน้ำ
น้องกาฟิลพี่ชายของน้องไก่ตอนนี้อายุเก้าขวบนะคะ
น้องกาฟิลเนี่ยอยู่กับพ่อ ก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยน้องมาเข้าฝันด้วยนะ
บอกน้องชายมาเข้าฝันว่าคิดถึงพี่มาก
ตอนที่หนูฝันหนูถามน้องว่าคิดถึงคิดถึงหนูไหม

แล้วหนูก็บอกน้องว่ากลับไปอยู่ที่เดิมนะน้อง

น้องเป็นคนที่ชอบเล่นน้ำเพราะน้องแอบไปเล่นน้ำบ่อย

พอแอบไปเล่นบ่อยปู่เขาก็ต้องไปตาม
แต่ครั้งนี้อาจจะแบบพลาดอะพี่พลาดไปเนอะเขาก็เลี้ยงดีเต็มที่แล้ว

ก็คงจะเป็นอุทาหรณ์ที่หาซื้อไม่ได้เลย
ต่อไปก็กลัวกลัวคนที่อยู่
ทีนี้ค่ะทางครอบครัวของน้องไก่
ก็ขอขอบคุณชาวบ้านคลองลานและทุกคนนะคะที่บริจาคช่วยเหลือ
ในการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพให้กับน้องไก่
ซึ่งจะมีการชาปนกิจในวันพรุ่งนี้นะคะ
เพราะว่าทางครอบครัวก็ยากจนด้วยนะคะ

ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับเด็กเล็ก

คือวัยกำลังสนนะคะเขาก็ไปเล่นตามที่ต่าง
แบบไม่รู้ว่ามันอันตรายมากน้อยแค่ไหน